กลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
บอกโอ้โหที่สมุทรสาครเขามีการตรวจคนงานในโรงงาน
ที่เขาบอกว่าแบบเป็นโรงงานเกี่ยวกับปลากระป๋องปลาทูน่า
ก็ตกอกตกใจกันสิครับว่า เก้าร้อย คนเหรอในโรงงานนี้
แล้วก็มีการรายงานตัวเลขตรงนี้เข้าไปให้สบคแล้วหรือยังนะฮะ
เรื่องนี้มีการชี้แจงจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
นายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมานะครับ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

หลังจากที่โซเชียลเขามีการแชร์กันออกไป
บอกว่ามีแรงงานของโรงงานแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดตั้งเก้าร้อยคน
คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่า
เรื่องนี้เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว

โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
ได้รายงานให้กับกระทรวงสาธารณสุขรับทราบแล้ว
และทางสบคได้มีการรายงานผลให้กับประชาชน
ได้รับทราบแล้วเช่นเดียวกัน
ตัวเลขที่พบเก้าร้อยมันแยกออกเป็นแบบนี้ครับ
เป็นยอดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดสมุทรสาคร
ในการค้นหาเชิงรุก ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย

และเป็นตัวเลขที่มีการพบผู้ติดเชื้อ
ที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล สี่ร้อยเจ็ดสิบ รายนั่นเอง
แล้วก็ในกลุ่มแรงงานที่ตรวจพบเชื้อกว่า เก้าร้อย ราย

ทั้งค้นหาเชิงรุกและพบในโรงพยาบาล
เป็นการตรวจพบเชื้อในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ที่ทำงานอยู่ในสารประกอบการในเครือของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ไม่ใช่เป็นการตรวจพบณจุดใดจุดหนึ่ง
เพียงแค่โรงงานเดียว
แต่ตรวจพบในโรงงานที่เป็นเครือของบริษัทเดียวกัน
คือถ้าไปตรวจพบในโรงงานเดียว
เจอเก้าร้อยคนจะตกอกตกใจว่ามันแพร่ระบาดในโรงงานเดียว

ยอดมันเกิดจากการตรวจค้นเชิงรุก
เครือของบริษัทแห่งนี้ซึ่งมีหลายโรงงาน ค่ะ
เมื่อนำตัวเลขมารวมกันจึงทำให้มียอดผู้ติดเชื้อ เก้าร้อย คน

ก็นำเข้าสู่ระบบการรักษาตามกระบวนการของสาธารณสุขแล้ว
ดังนั้นอย่าตกอกตกใจกับเลขเก้าร้อย
สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ในกลุ่มแรงงานที่ทำงานอยู่ในสารประกอบการ
ในพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งนั้นนะครับ

ที่มีแรงงานตั้งแต่ สองร้อย คนขึ้นไป
ซึ่งมีอยู่ด้วยกันกว่า หนึ่งร้อย แห่งในพื้นที่จังหวัด
โดยจะต้องทำการตรวจให้ครบภายในสัปดาห์

หากโรงงานใดพบผู้ติดเชื้อมากกว่าร้อยละสิบ
ของจำนวนแรงงานในโรงงานแห่งนั้น
ก็จะต้องทำการตรวจแรงงานในโรงงาน
สารประกอบการนั้นให้ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งขณะนี้ดำเนินการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกว่า ยี่สิบ แห่งนะครับ
ส่วนบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะฮะ
นายธีรพงศ์จันสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ได้เร่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ให้กับพนักงานบริษัททุกคนในจังหวัดสมุทรสาคร
รวม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทในเครือ
มีพนักงานได้รับการตรวจแล้ว สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ คน
พบว่ามีพนักงานติดเชื้อเพียงแค่หกสิบเก้าคน
ก็แยกพนักงานกลุ่มดังกล่าว หกสิบเก้า คน
เพื่อส่งรักษาส่งต่อกับภาครัฐ
ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดก็มีการกักตัวเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้นะครับก็ได้ประสานกับหน่วยงานรัฐ
ให้ติดตามผู้ที่เข้าข่ายในกลุ่มเสี่ยงกลาง
และกลุ่มเสี่ยงต่ำต่อไปนะครับ
ก็ชี้แจงให้ชัดเจนไม่งั้นถ้าได้ยินตัวเลขเก้าร้อย
จากโรงงานแห่งเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะตกอกตกใจนะฮะ